สนามอัลมักตูมใหญ่มากเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะตอนนี้นะคะ
ฉันก็เตรียมพร้อมที่จะมาเชียร์ทีมชาติไทยในการ
แข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียวันนี้แล้วค่ะ
ตื่นเต้นตื่นเต้น อรุณสวัสดิ์นะคะรู้ก่อนร้อนหนาวมารายงาน
สภาพอากาศให้ทราบกันแล้วค่ะวันนี้นะแฟนบอลนะคะ
ต้องเตรียมพร้อมให้ดีเพราะว่าดิฉันจะรายงานสภาพ
อากาศทั้งในไทยแล้วก็ที่ดูไบกันด้วยค่ะแต่ว่าดูใน
ไทยก่อนค่ะเพราะอากาศร้อนจริงนะคะคุณผู้ชมตอนนี้
ไม่มีปกคลุมประเทศไทยให้กังวลใจเลยค่ะฟ้าโปร่งโล่ง
สบายเงยหน้ามองท้องฟ้าแม่สีฟ้าสดใสจริงเพราะฉะนั้น
สิ่งที่เราจะเจอคือพระอาทิตย์สาดแสงแรงจ้าค่ะดูจาก
ช่วงกลางวันนะคะสายสายมาสักแปดเก้าโมงโอ้โหถ้าพื้นที่
ไหนเนี่ยนะที่เป็นปูนซีเมนเป็นถนนคอนกรีตเนี่ยแสงแดด
กระทบลงพื้นสะท้อนเข้าหน้านี่ร้อนจัดร้อนจีคุณผู้ชมดู
ค่ะแดงเข้มแบบนี้แม้ตัวเลขที่ปรากฏจะไม่สี่สิบองศาแต่ความรู้สึกจะเป็นแบบนั้นเลยนะคะส่วนเรื่องของฝนบอกว่าช่วงวันสองวันนี้ฝนยังคงน้อยนะคะแต่มีตกประปรายบ้างบริเวณแนวตะวันตกของประเทศหรือว่าแนวหน้าเขารวมถึงภาคใต้ตกเล็กน้อย
ไม่ต้องกังวลนะคะแต่สิ่งกังวลหนึ่งเบาเบาเล็กเล็กก็คือ
คลื่นคลื่นฝั่งอันดามันยังคงสูงประมาณหนึ่งถึงสองเมตร
ชาวเรือเดินเรือได้ด้วยความระมัดระวังแต่ห้าหกเจ็ดแปด
ช่วงนั้นแหละค่ะฝนจะเริ่มตกทั่วไทยกันมากขึ้นนะคะข้าม
ประเทศบินกันไปนะคะที่ยูเออีแล้วก็ลงที่ดูไบคุณผู้ชม
คะไปดูอุณหภูมิที่นั่นกันหน่อยเผื่อว่าชาวไทยที่อยู่
ที่นู่นหรือว่าใครอยากจะเดินทางไปเชียร์เองในช่วง
ต่อไปเนี่ยนะคะอุณหภูมิที่ดูไบเป็นอย่างไรตรวจสอบวันนี้
วันพฤหัสบดีที่สามมิถุนายนนะคะ เอาเป็นว่าดูเฉพาะที่
สำคัญดูที่อุณหภูมิค่ะเส้นสีแดงนะคะอุณหภูมิจริง
ช่วงเวลาที่จะเตะคืนนี้บ้านเขาในสองทุ่มบ้านเรา
ประมาณห้าทุ่มนะคะอุณหภูมิอยู่ที่ประมาณสามสิบสามองศา
เหมือนบ้านเราเลยค่ะใกล้เคียงเลยจริงแต่ว่าความ
รู้สึกจะรู้สึกได้ถึงประมาณสักสามสิบแปดองศานะคะ
ก็เรียกได้ว่าใกล้เคียงกับโซนเอเชียนี่แหละค่ะอุณหภูมิ
ไม่แตกต่างกันมากนักเพราะฉะนั้นเนี่ยเชียร์ได้สบายใจ
เรื่องของฝนก็ไม่มีค่ะคุณผู้ชมเรียกว่าวันนี้นะคะน่าจะ
เป็นเริกงามยามดีที่ประเทศไทยน่าจะมีลุ้นกันอย่างแน่นอน
เอาล่ะค่ะกลับมาที่บ้านเรากันบ้างไปดูกันหน่อยนะคะ
ว่าผลกระทบจากสภาพอากาศเนี่ยเกิดอะไรขึ้นบ้างนี่คุณ
ผู้ชมเห็นไหมคะ มันยุบลงไปแบบนี้คืออะไรมันเป็น
บ่อน้ำโบราณขนาดใหญ่อายุกว่าร้อยสี่สิบปีอยู่ที่จังหวัด
ยะโสธรนะคะขนาดบ่อปูนเนี่ยกว้างแปดเมตรมันซุด
ลงไปยุบลงไปแบบนี้เลยค่ะเจ้าอาวาสวัดบ้านหัวงัวเนี่ย
บอกได้ยินเสียงดังบึ้มขึ้นมานึกว่าระเบิดพอตื่น
เช้ามาดูโอ้โหเห็นเลยว่าบ่อน้ำมันซุดแบบนี้เลยคาด
ว่าน่าจะเป็นเพราะว่าช่วงที่ผ่านมาภาคอีสานหลายพื้นที่
ฝนตกชุ่มฉ่ำทำให้ดินรับน้ำรับน้ำหนักไม่ไหว
ก็เลยซุดลงมาแบบนี้จากนี้ก็คงต้องบูรณะกันต่อไป
นะคะ ไปต่อกันที่บุรีรำค่ะไปดูเรื่องของการสู้ชีวิตใน
ช่วงโควิดแบบนี้กันหน่อยเธอคนนี้เป็นผู้ช่วยกุ๊กใน
ร้านอาหารที่อำเภอนางรองนะคะแต่โควิดกระทบก็เลยทำ
ไม่มีงานทำผันตัวมาขายขนมครกยกถาดเรียนรู้วิชา
ว่าขายดิบขายดีขายวันหนึ่งได้ประมาณสักห้าร้อยถึง
พันบาทแล้วหน้ามีเยอะเลยนะคุณผู้ชมดูตามภาพนี้เลย
นะคะถ้าใครอยากซื้อเป็นถาดแปดสิบบาทหรือจะซื้อเป็น
กล่องเล็กยี่สิบบาทก็ได้เห็นแบบนี้เอามายั่วกัน
แต่เช้าอยากจะทานไปที่ริมถนนสายนางรองลำปลายมาตร
นะคะก็เอามาฝากกันนะคะในเรื่องของการให้สู้ชีวิตสู้
วิกฤตในช่วงโควิดแบบนี้ค่ะห้าทุ่มสิบนาทีไทยรัฐทีวีถ่ายทอด
สดการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก สองพันยี่สิบสอง
ระหว่างไทยกับอินโดนีเซียนะคะก็อย่าลืมมาลุ้นมาให้
กำลังใจนักเตะทีมชาติไทยไปด้วยกันค่ะวันนี้ลาไป